อยู่คู่กับชาวอีสานบ้านเฮามานาน
กับการร้องรำทำเพลงอย่างหมอลำ
ปกติเราจะไปดูหมอรำตามงานใช่ไหมคะ
แต่งานนี้เนี่ยหมอลำมาบุกถึงที่
เป็นหมอลำขอข้าวค่ะ ชีวิตเกิดมาเป็นแค่หมอลำคนจน เปิดแสดงตามข้างถนนเพื่อมีคน
ตาสงสาร โอ้ยไพเราะเพราะพริ้งโอ้โห
เสียงหวานสะอื้นสะท้านไปทั้งหัวใจ

หมอลำแบบเดลิเวอรี่เคลื่อนที่มาถึงหน้าบ้าน

หมอลำยังมาร้องให้เราฟังถึงบ้าน
มันเป็นอะไรที่พิเศษจริง

อีสานบ้านเฮานี่มักแห้งมักหลายอีหลี

ชอบมากเลยสำหรับการดูหมอลำเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเป็นความบันเทิงที่หาได้ไม่ยากและไม่ง่าย
แต่ทุกวันนี้ถ้าจะหาดูหมอลำแบบนี้
หาไม่ง่ายแล้วนะคุณผู้ชม

ถือว่าเขามาทำมาหากิน
มาร้องรำทำเพลงเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้ขอเงินนะ
ขอข้าว ขอข้าวปลาอาหารนี่แหละ
แม้แต่เกลือแม้แต่ไข่คือพวกวัตถุดิบเอาไปประกอบอาหาร
เอาไปอยู่กินนะคุณผู้ชม
นั่นแหละก็ถือว่าเป็นการแลกกับความสามารถ
กับการสร้างความสุขให้กับชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านเขามีอะไรล่ะมีข้าวมีปลาที่ตัวเองหามาได้
ก็เอามาแลกเอามาตอบแทนให้เป็นสินน้ำใจแบบนี้นะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่สมัยก่อนจะมีเยอะ

ก็ต้องบอกแบบนี้แหละว่าทุกวันนี้ไม่มีแล้ว

ส่วนใหญ่เขาก็เอาเป็นเงินเป็นทองกันไปแลกเปลี่ยนกันแบบนี้
ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นที่มาที่เขาเรียกกันว่าหมอลำขอข้าวนั่น
ยังไงซะหมอลำอย่าขอข้าวอย่างเดียว

เจลล้างมือ ขอหน้ากากอนามัยไหม
นี้นะมันก็ต้องขออะไรตามยุคตามสมัยเพื่อความปลอดภัย
อ้อยพ่อแม่พี่น้อง ซ้อมลองหมอลำ